ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในเขื่อนเจ้าพระยากันหน่อย
เมื่อวานนี้จริงเราก็รายงานเหมือนกันที่จังหวัดชายนาฏเนี่ย
กลายเป็นธงแดงทีนี้มาดูค่ะเพราะว่าระดับน้ำมันสูงขึ้นอีกนะคะ
โดยเฉพาะที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำลงสู่ภาคกลาง
ปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนเนี่ยผ่านจุดวัดน้ำค่ายจิรประวัติค่ะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปริมาณน้ำฝนทางตอนบนของประเทศโดยเช้าเมื่อวานนี้ระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเมตรหกสิบเจ็ดเซนนะคะและน้ำเอ่อล้นเข้าตลิ่งก็ท่วมบ้าน
แล้วก็มีวัดสิงห์แล้วก็มีมโนรม
นอกจากนี้เขื่อนเจ้าพระยาเขายังปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำ
ใกล้แตะระดับ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน
รวมทั้งเป็นการชะลอน้ำเหนือไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อนด้วย
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ
ก็จะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็มีการปรับการแจ้งเตือนจากทงเหลืองนะคะ
จากการเฝ้าระวังก็กลายเป็นทงแดง

ชาวบ้านต้องอพยพไปอาศัยอยู่ริมถนนสายต่างกัน
โดยเฉพาะตรงถนนนะคะคันครองมหาราช
ตอนนี้เนี่ยมีชาวบ้านกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครอบครัว

เพราะว่าได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
แม่ค้าขายของชำรายหนึ่งค่ะบอกแบบนี้ว่า

บอกเลยว่ายอดขายตกลงไปหายไปเป็นครึ่ง
ลูกค้าส่วนใหญ่กลัวเรื่องสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน
ไม่มีใครกล้าซื้อของกล้าใช้จ่าย

ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ไม่มีรายได้นะคะ
เพราะว่าไม่สามารถจะออกไปประกอบอาชีพขายของอะไรกันได้

อะไรที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ซื้อกัน
ก็แน่นอนว่าร้านเองก็เลยได้รับผลกระทบไปตามๆกันค่ะ ครับ